คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์

เกิดขึ้นกับนักศึกษานุ่มคนหนึ่ง
ที่เขาทำงานส่งตัวเองเรียน
และขณะกลับบ้านเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาค่ะ

จนตัวเขาเองล้มลงไปอยู่กลางถนน
ตอนนั้นมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์นะคะ
มาช่วยกั้นทางเพื่อที่จะรอกู้ภัยได้เข้ามาช่วยเหลือน้อง

ขับฝ่าตรงที่กั้นเอาไว้
มาทับร่างของน้องเสียชีวิตนะคะ

ขณะนี้เวลานะฮะ ตีสอง สาม

โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจตอนนี้

ไอ้ควาย

ไม่รู้
คุณผู้ชมคะรถพ่วงขับฝ่าด่าน
มาทับทับร่างของนักศึกษาที่นอนเสียชีวิตอยู่
ค่ะ คือจริงๆก็ มัน เราก็คงไม่มีอุปกรณ์ สามสิบ สี่นาทีนะ
ในการที่จะทำด่านกั้นแบบเป็นกิจจัดลักษณะ
แต่คือมีนักศึกษาพลเมืองดีเนี่ยเขาพยายามไปยืนโบกไง
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าวิ่งมาด้วยความเร็วหรือว่ายังไงเนี่ยนะคะ

คือคนที่เขาไปช่วยเนี่ยเขาบอกไม่กล้าที่จะเคลื่อนย้ายคนเจ็บ
เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเคลื่อนย้ายไปเดี๋ยวจะเกิดอะไรบาดเจ็บมากขึ้น
อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่รู้วิธีที่ถูกต้อง
บางทีคนที่เขาเจ็บแล้วเราไปทำอะไรเนี่ย
กระดูกที่มันหักอาจจะทะลุทิ้มปอด
คือเราไม่มีวันรู้อะนะคะ ก็เลยไม่กล้าเคลื่อนย้าย ใช่ค่ะ
ช่วยได้เท่าที่ทำโดยการนำไฟมาส่องไว้ให้เห็น

สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นต่อหน้าต่อตา
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
ที่เขารถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็นอนเจ็บอยู่กลางถนน
ตรงจุดกลับรถกาดแม่คำแป๋
ถนนบายพาสหมายเลขหนึ่งสองเก้าตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณตีสองเมื่อวานนี้
ไม่มีใครคาดคิดค่ะว่ารถพ่วงเนี่ยจะวิ่งเข้ามาเหยียบร่างคนเจ็บ
หลังเกิดเหตุคนขับรถพ่วงจอดรถนะคะเนี่ย
เขาไปจอดรถเลยจุดนี้ไปแล้วจอดรถ
แล้วก็เดินลงมาดูผู้เสียชีวิตด้วยความงุนงง
ค่ะ พร้อมกับยอมรับว่ามองไม่เห็น
อ้าว อะบอกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่

เออ มาบอกแค่นี้ค่ะบอกมองไม่เห็น อืม

จากนั้นคนขับรถพ่วงก็อาศัยจังหวะชุลมุนรีบขึ้นรถ

กู้ภัยตำรวจตามไปสกัดจับตัวได้
สำหรับน้องนักศึกษาที่เสียชีวิตนะคะ
ชื่อนายรังสรรรานรอนอายุสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทำงานพิเศษนะคะ
เพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักล้มลงไป

พลเมืองดีผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยเห็นเข้า
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ไม่มีคนรับสาย
แล้วก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายคนเจ็บด้วยตัวเอง
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่พาคนเจ็บไปอยู่ตรงที่มันปลอดภัยกว่านี้

ทำได้แค่นำถังขยะนำรถจักรยานยนต์ไปจอดขวาง
แล้วก็ให้สัญญาณฉุกเฉินพร้อมกับยืนส่องไฟ
กรถให้คันอื่นหลบไป
รอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอย่างที่เห็นไปนะคะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและชนแล้วหนีนะคะ